ไปแล้วเกือบสามชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุจราจน
ขึ้นบริเวณเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีตั้งแต่สี่โมงครึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
โดยรายงานเบื้องต้นก็คือผู้ต้องขังนี้ก่อเหตุจลาจลก่อความวุ่นวาย
แล้วก็มีการทำลายข้าวของสักพักหนึ่งพบกลุ่มควัน
พวยพุ่งแล้วก็ลอยขึ้นมาบริเวณเรือนนอนของผู้ต้องขัง
มีผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนี้
เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ณช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
เวลาผ่านไปเกือบจะสามชั่วโมงแล้ว
ณ ปัจจุบันนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรติด
กลางปัตตานีก่อความวุ่นวายเผาและทำลายสิ่งของ
และมีการทำร้ายผู้คุมเรือนจำค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหนีออกมาภายนอกเรือนจำ
ขณะที่มีเสียงผู้ต้องขังโหร้อง
จากภายในเรือนจำอยู่เป็นระยะนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการ
ปิดประตูเรือนจำเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องขังหลบหนีออกมาได้นะคะ
โดยได้มีการโดยพบว่ามีกลุ่มควันลอยออกมาจากภายในเรือนจำด้วย
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เรือนจำบาดเจ็บสองคน
นำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีทราบชื่อหนึ่งคนค่ะ
คือนายกาดก้องรัตนะเป็นผู้อำนวยการส่วนส่วนส่วนควบคุมเรือนจำกลางปัตตานีค่ะ
โดยพลตำรวจตรีธนงศักดิ์ วังสุภานะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี

และนำจัดกำลังชุด ปราบจราจรปัตตานีเข้ามาเสริมกำลังในการควบคุมสถานการณ์ด้วยค่ะ
ด้านของพันตำรวจโทเรวัตศรีจันทับรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี
เปิดเผยว่าเบื้องต้นนะคะทราบว่าสาเหตุเกิดจากความไม่พอใจกฎระเบียบของเรือนจำ
ที่มีความเข้มงวดทำให้ผู้ต้องขังซึ่งเป็นหัวโจกสองคนนะคะ
โดยมีการปลุกระดมผู้ต้องขังคนอื่นก่อนที่จะมีการพังประตู
และเริ่มมีการเผาห้องควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เจ้าหน้าที่ภายในห้องต้องวิ่งหลบหนีออกมาค่ะ
ซึ่งล่าสุดขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างการควบคุมสถานการณ์นะคะ
โดยมีการประชุมชุดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะเร่งคลี่คลายสถานการณ์เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ซึ่งมีการจัดกำลังชุดควบคุมฝูงชนนะคะแล้วก็จัดเฮลิคอปเตอร์บินวนสำรวจดูความเสียหายแล้วก็ดูสถานการณ์ล่าสุดค่ะ
ล่าสุดมีการจัดชุดเจรจาเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ให้ยุติโดยเร็วที่สุด
จากเกรงว่าหากยิ่งดึกไปกว่านี้สถานการณ์จะยิ่งควบคุมยากมากขึ้น
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ภายในเรือนจำกลางปัตตานีที่มีการก่อเหตุจราจรขึ้นนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าทางผู้ต้องขังนะคะได้มีการเรียกร้องนะคะที่จะขอ เจรจากับเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการจัดชุดเจรจาอยู่นะคะ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการนำรถไฟนะคะรถที่จะรถไฟส่องสว่างนะคะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ด้วยนะคะเพื่อที่จะสามารถมองเห็นสถานการณ์ต่างๆให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็คาดว่า
อีกสักครู่นะคะก็คงจะมีการจัดชุดเจรจาที่จะเข้าไปเจรจากับผู้ต้องขังที่ก่อเหตุภายในเรือนจำค่ะซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นนะคะก็จะมีการรายงานเข้าไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณครับคุณดารินครับนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดนะครับบริเวณเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานี
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ